ดอนหัวล่อจังหวัดชนบุรีค่ะเหตุการณ์นี้สืบจากกลิ่นนะคะ
ครับ หอพักนึกออกไหมคะคนที่อยู่หอพักบอก
ห้องนี้เหม็นมากเหม็นแบบไม่ไหวแล้วอะค่ะ อืม
แจ้งแม่บ้านให้เปิดประตูดูปรากฏว่าพบศพจริงนะคะ
เป็นชายวัยเบนเจอร์เพศอายุยี่สิบห้าปีนี่ค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนแบบนี้แล้วคุณผู้ชมเราเบลออาจจะไม่เห็นภาพชัดนะคะ
เห็นไหมคะสายน่ะปลั๊กไฟพ่วง
พาดอยู่ที่ขาซ้ายของผู้ตายค่ะคุณผู้ชมพอจะเดาเส้นเรื่องออกไหมคะ
ไฟดูดหรือเปล่า น่าจะใช่นี่ค่ะคุณผู้ชมห้องพักตรงนี้
บริเวณชั้นสองของหอพักแห่งหนึ่งที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ทีนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมผู้ตายเนี่ยชื่อว่าสุเมธชัยงามอายุ ยี่สิบห้า ปี
พื้นเพเดิมเนี่ยเป็นชาวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดน้องคายนะคะ
ตอนที่ไปเจอศพเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตไปแล้วสักประมาณสามวัน
เพราะอะไรรู้ไหมขึ้นอืดแล้วศพ
แล้วกลิ่นเนี่ยเหม็นเหม็นคละคลุ้งเลยนะคะอ่าอย่างที่บอกไปขาซ้ายเนี่ย
มีปลั๊กไฟพ่วงพาดอยู่แล้วก็เปิดใช้งานอยู่ด้วย
ทีนี้ตรวจสอบเพิ่มเติมเอ๊ะเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมหรือเปล่า อืม
ตรวจสอบเพิ่มเติมเบื้องต้นเนี่ยไม่มีร่องรอยการต่อสู้
แล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยเห็นบอกว่าไม่มีโรคประจำตัวใดด้วยนะคะ
นี่ค่ะคนแรกเลยที่ไปเจอศพนะชื่อว่าคุณรัศนีนามมูลตรี
อายุสามสิบเก้าปีเป็นเพื่อนบ้านห้องข้างกันนั่นแหละค่ะ
บอกว่าไม่เห็นผู้ตายมาสักประมาณวันสองวันแล้ว
ก็เลยไปแจ้งแม่บ้านแม่บ้านของหอพักอะค่ะ ว่าเนี่ย
ห้องนี้ห้องผู้ตายเนี่ยมีกลิ่นเหม็นนะเหม็นเน่าอะค่ะ
เอาพอเปิดเอาจริงด้วยสุเมฆนอนเสียชีวิตอยู่แล้วนะคะ
แล้วหน้าห้องเนี่ยมีแมวตัวสีน้ำตาลเนี่ย
ซึ่งเป็นแมวของหอพักนะคะมันมานั่งเนี่ย
นั่งจ่องอยู่หน้าห้องแบบนี้ค่ะนี่หน้าห้องผู้ตายนะคะ
เหมือนพยายามจะส่งสัญญาณบอก นั่นนะคะ บอกพี่ผู้หญิงเมื่อสักครู่อะ
คือปกติมันจะนั่งตรงบันไดใช่ไหม ใช่แต่วันนั้นน่ะแปลกนะคะ
มันส่งสายตาเหมือนจะบอกพี่รัศนีว่าเนี่ยห้องนี้มีคนตายอะค่ะ
สุดท้ายแล้วอ๋อตายจริงนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เนี่ย
ส่งศพผู้ตายก็คือคุณสุเมฆไปชนะสูตรพลิกศพหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดที่ชนบุรีแล้ว
ก่อนที่จะให้ญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
เบื้องต้นน่าจะเกิดจากไฟช็อตจะทำให้ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตนะครับ